ปัจจุบันนี้เราได้ยินกันบ่อยนะครับว่า Thailand สี่จุดศูนย์ หรือว่าประเทศไทย สี่จุดศูนย์
ต้องมีการพัฒนาเน้นในเรื่องของเทคโนโลยีและก็นวัตกรรม

และถ้าหากว่ามองไปไส้ในของเศรษฐกิจ
หนึ่งภาคส่วนที่สำคัญก็คือภาคอุตสาหกรรมนั่นเองนะครับ
หลังจากที่ประเทศไทยมีเป้าหมายแล้วก็มีแผนที่ชัดเจน
ในการมุ่งสู่อุตสาหกรรมที่ใช้เทคโนโลยีและก็นวัตกรรมเข้ามามีส่วนช่วย
ดังนั้นงานที่กำลังจะจัดขึ้นวันพุธที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม
ถึงวันเสาร์ที่ ยี่สิบ พฤษภาคมนี้ ห้ามพลาดเลยนะครับคุณผู้ชม
เพราะว่านี่คือโอกาสสำคัญครับสำหรับงาน Intermatch และ Subcon Thailand
ปี สองพันสิบเจ็ด เป็นงานแสดงอุตสาหกรรมรับช่วงการผลิตเพื่อการจัดซื้อ
ชิ้นส่วนอุตสาหกรรม และถือว่าเป็นงานจับคู่ธุรกิจ
ที่ใหญ่ที่สุดในอาเซียนอีกด้วยนะครับ
วันนี้ครับความน่าสนใจไฮไลท์ของงานเป็นอย่างไร
ผมพาคุณผู้ชมมาพูดคุยกันกับสองท่านนะครับ ซึ่งมีส่วนเกี่ยวข้องกับงานนี้โดยตรงครับ
ท่านแรกนะครับเป็นประธานสมาพันธ์สมาคมอุตสาหกรรมสนับสนุน
และนายกสมาคมอุตสาหกรรมแม่พิมพ์ไทยคุณวิโรจน์สิริธนศาสตร์
คุณสัญชายนุ่มบุญนำนะครับสวัสดีทั้งสองท่านครับ

คุณวิโรจน์และคุณสัญชายนะครับ สำหรับคุณวิโรจน์ก่อนละกันครับ เมื่อกี้นี้พอได้ยินตำแหน่งแล้วแอบสะดุดหูนิดหนึ่งครับผม ครับผม
ก็คืออุตสาหกรรมแม่พิมพ์ไทย อุตสาหกรรมนี้เป็นยังไงครับ ภาพรวมปัจจุบันนี้เป็นยังไงครับครับ
คือในวงการอุตสาหกรรมต่างๆเนี่ยนะครับ ถ้าต้องการผลิตชิ้นส่วนจำนวนเยอะๆเนี่ยต้องมาเกี่ยวข้องกับแม่พิมพ์แน่นอน ครับ
ยกตัวอย่างเช่นอย่างแปรงสีฟันที่เราใช้ในการตื่นนอนตอนเช้าเนี่ยก็ต้องมีแม่พิมพ์มาเกี่ยวข้อง
อ๋อเหมือนกับเป็นเบ้าหลอมเบ้าพิมพ์อย่างนั้น
ถูกต้องครับคุณปริวัติเพราะฉะนั้นผมจะเรียนว่า ในงานนี้เองเนี่ย
กลุ่มอุตสาหกรรมแม่พิมพ์เราเองก็เข้ามาแสดงศักยภาพ ของกลุ่มอุตสาหกรรมแม่พิมพ์ครับ
และในขณะเดียวกันเราก็จะมีเรื่องของอุตสาหกรรมไทยสู่อุตสาหกรรม สี่จุดศูนย์ ด้วยใน งานนี้ ครับ
เพราะฉะนั้นในวันนั้นเราก็จะมีผู้ที่เกี่ยวข้องที่มีความชำนาญเป็นทั้งวิทยากรพิเศษหรืออะไรก็ตาม
เข้ามาร่วมกันให้ความรู้ความ ความเห็นเกี่ยวกับเรื่องอุตสาหกรรม สี่จุดศูนย์
อุตสาหกรรมแม่พิมพ์ไทยปัจจุบันนี้ยังโตได้อีกไหมครับคุณวิโรธครับ
จริงแล้วมันโตอยู่ตลอดเวลา

คือมีซบไปบ้างเนื่องจากสินค้าในภาวะเศรษฐกิจที่มันไม่มีการปรับเปลี่ยนรูปแบบ
ครับ อืม หรือไม่มีการปรับเปลี่ยนหน้าตาเนี่ย แม่พิมพ์ก็จะไม่เกิดใหม่
แต่เมื่อไหร่ที่มันมีการปรับเปลี่ยนหน้าตาหรือเปลี่ยนรูปแบบของผลิตภัณฑ์ปุ๊บ

เป็นไปตามความต้องการของผู้บริโภค ถ้ายังมีอยู่ยังไงแล้วสินค้าก็ต้องมีการผลิตแล้วก็จัดจำหน่ายออกมา ถูกต้อง
ผู้ประกอบการเองก็ต้องปรับตัวและในงานนี้น่าจะช่วยผู้ประกอบการได้
สามสิบสี่ ใช่ครับโอ้โหสามสิบสี่ครั้ง แล้วเหรอครับ
ใช่ครับตั้งแต่สมัยผู้ประกอบการยุคต้น
แสดงว่าต้องมาตั้งแต่ก่อนยุค สี่จุดศูนย์ แน่นอน

สองจุดศูนย์ นะครับสองจุดศูนย์ ตอนนั้นเนี่ยอาจจะยุคสองจุดศูนย์ผ่าน
เราพอผ่านมา สามจุดศูนย์ แล้วตอนนี้เรากำลังเข้าไปสู่

ซึ่งตรงนี้เนี่ย การเข้าไปเข้าไปสู่เนี่ยจะต้องมีการเตรียมพร้อมหลากหลายอย่างนะครับ
นอกจากเรื่องที่คุณวิโรธบอกว่าเป็นเรื่องของการให้ความรู้นะครับ
เป็นเรื่องของอาการที่จะเพิ่มหาการเชื่อมโยงอุตสาหกรรมกับผู้ประกอบการรายอื่นและ รายที่ใหญ่มากกว่านะครับ อืม
ส่วนสำคัญที่สุดเนี่ยคือเรื่องของการหาเทคโนโลยี เข้ามาตอบรับ ครับ
เพราะฉะนั้นงาน Intermac เนี่ยเราจัดมา สามสิบสี่ ครั้งเนี่ยเราเติบโตพร้อมกับอุตสาหกรรมนะครับ
งานนี้เนี่ย เรียกว่าเป็นงานที่เราขนเทคโนโลยี
ขนเทคโนโลยีมามากกว่า พันสองร้อย แบรนด์นะจาก สี่สิบห้า ประเทศนะครับ ครับ
ทุกคนเอาเทคโนโลยีใหม่ๆเนี่ยมาโชว์ในงานนี้ นะฮะอืม
ซึ่งงาน Intermac เนี่ยนะครับจะมีจุดเด่นอีกเรื่องหนึ่งคือเราจัดร่วมกับงาน Subcon Thailand
คือร่วมกันเลยสองงานจัดในงานเดียวกัน
กับทางด้านสมาคมรับช่วงการผลิตไทยนะครับ
เป็นการจับเชื่อมโยง ผู้ประกอบการกับผู้ซื้อรายใหญ่นะครับ
เรียกว่างานนี้สองงานเนี่ยจัดมาครบวงจรเลย ตั้งแต่โอกาสทางด้านธุรกิจ นะฮะ ครับ
การหาความรู้ รวมทั้งการเข้าไปเรื่องของการแสวงหาเทคโนโลยีใหม่ ๆ มา อืม
เพื่อการแข่งขันระดับโลกที่กำลังเข้ามาอย่างรุนแรง

ซึ่งจะเป็นการจัดเวทีเหมือนกับเสวนาแหละครับคุณวิโรจน์ ผู้เข้าฟังจะได้อะไรจากเวทีนี้บ้างครับ ถูกต้อง คือผู้เข้าฟังเนี่ยจะได้รับทราบถึงว่า
ทางของอุตสาหกรรม สี่จุดศูนย์ ในอนาคตเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะครับ
การนำเทคโนโลยีมาเป็นองค์ประกอบในการผลิตจะเกิดขึ้นอย่างไร
ที่มีความรู้ความสามารถมาร่วมกันเสวนา
ว่าในอนาคตอุตสาหกรรม สี่จุดศูนย์ จะเกิดอะไรขึ้น

ถ้าเผื่อผู้ประกอบการท่านใดที่สนใจ
น่าจะมาร่วมกันฟังเสวนาในเรื่องนี้

นอกจากเสวนาที่ห้ามพลาดแล้วมีไฮไลท์อื่นยังไงบ้าง
และคนที่สนใจอยากจะไปเนี่ยอยากจะบอกอะไรกับคุณผู้ชมเชิญครับ

เรียกว่ามีกันแบบเต็มรูปแบบสำหรับปีนี้เต็มพร้อมนะครับ
เรามีส่วนหนึ่งคือเรียกว่าของการจับคู่ธุรกิจ

ตั้งไว้คือประมาณ หกพัน คู่

เป็นมูลค่ามากกว่าหมื่นล้าน นะฮะ

เพราะฉะนั้นเครื่องจักรเปิดตัวครั้งแรกในไทยในอาเซียนเนี่ย
มากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ รายการ นะฮะ อืม
ยังไม่รวมถึงเราขนลายการผลิต สี่จุดศูนย์ นะครับ
จะเห็นว่าเป็นเรื่องของแขนกลหุ่นยนต์อัตโนมัติเนี่ย
ก็เรียกว่ามาเป็นแสดงเรื่องของการเป็น แพลน เรื่องของระบบของ สี่จุดศูนย์
ให้กับผู้เข้าชมงานได้ดู
นอกจากนั้นนะครับยังได้เห็นเรื่องของเราใช้คำว่า

จะเห็นว่า หุ่นยนต์แขนกลนะครับแบรนด์ระดับโลก
อันนี้ต้องบอกว่าเป็นฝีมือของคนไทยด้วย
นะครับในการทำแอปพลิเคชันตัวนี้นะฮะ ประมาณนี้ก่อน
ประมาณนี้ก่อนที่เหลือไปหาคำตอบเพิ่มเติมได้
แต่บอกได้เลยว่าห้ามพลาดเด็ดขาดทั้งเครื่องจากนวัตกรรม สี่
และที่สำคัญก็คือจับคู่ธุรกิจกว่า หกพัน คู่

ย้ำนะครับ สิบเจ็ด พฤษภาคมถึง ยี่สิบ พฤษภาคมนี้ สิบโมงเช้าถึง หนึ่ง ทุ่ม

แล้วก็โทรสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม ศูนย์ สอง
เวลามีจำกัดครับแต่เวลาไปเที่ยวงานนี้
ไม่มีจำกัดจะเริ่มต้น สิบเจ็ด นี้เป็นต้นไป สิบ โมงเช้าถึง หนึ่ง ทุ่ม
ไปดูให้จุใจนี่คือโอกาสในการสร้างธุรกิจ
โอกาสในการต่อยอดธุรกิจโดยเฉพาะในภาคอุตสาหกรรม
วันนี้ขอบคุณแขกรับเชิญนะครับคุณวิโรธและคุณสัญชัยครับขอบพระคุณครับ